ไม่สนเวลา

สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าวพี่หนุ่มยังใส่อยู่ใช่ไหม ยังไม่

ก็ไปเรื่องแรกวันนี้นะครับกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่อุ้มหมาเข้าไปในเซเว่น
แล้วก็มีการไปพูดต่อว่าต่อขานนะครับเพราะพนักงานเซเว่นเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้เอาหมาเข้าไป
เพราะตามกฎระเบียบแล้วเนี่ยให้เข้าไม่ได้ แล้วก็เป็นอย่างคลิปนี้นะฮะเอาลองฟังดูอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะ
รู้จักพี่น้อยไปคือพี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับใครนะแต่ถ้ามีเรื่องพี่ออกจากแครายนะ รถจะอยู่ไม่เป็นสุขอีกเลย

โอเคหมาอาจจะไม่ให้เข้าได้แต่พี่หมาพี่ไม่ได้หมาสกปรกแล้วพี่จะทิ้งมันไว้ในรถ นี่แหละครับ

จะเรียกร้องกรมประชาสัมพันธ์นะ

ก็นี่ไงคือคำถามพี่ครับ
กรมประชาสัมพันธ์นี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพนักงานเซเว่นเขานะ
สงสัยคงไม่เอาพวกสุนทรพรมาร้องเพลง

เนี่ยนะฮะปรากฏว่าล่าสุดนะฮะ

นี่เห็นไหมปิดยังเราปิดยัง
เราเราพูดเสร็จแต่ของเรามีเสียง
ก็เป็นอย่างนี้นะ ล่าสุดนะฮะ
เป็นต้นสังกัดของผู้หญิงคนนี้นะครับ
เขาได้มีการโพสต์ข้อความระบุนะครับ

แอดมินขอชี้แจงให้ทุกท่านทราบว่า
คุณอ้อยก็คือผู้หญิงคนนี้นะฮะ ใช่ไหม
เป็นพนักงานของทางบริษัทจริง
แต่เป็นพนักงานทดลองงานเท่านั้น
แล้วก็เพิ่งเพิ่มเพิ่งเริ่มทำงานให้กับทางบริษัทได้แค่สองอาทิตย์นะฮะ

การกระทำดังกล่าวเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
ซึ่งไม่ได้กระทำตามหน้าที่ของพนักงานด้วย

ให้คุณอ้อยนั้นออกจากการเป็นพนักงานของบริษัทแล้ว

และการกระทำใดๆที่ทางพนักงานทดลองคนนี้เนี่ยนะฮะ

บริษัทไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทก็เองก็รู้สึกผิดหวัง

จึงอยากจะขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วย
นี่นะครับ ทางไร่แสงจันทร์เขาลงมาแล้ว เออ
อยู่บ้านเลี้ยงหมาอย่างเดียวเลยตอนนี้ อืม

เรียบร้อยเลยนะครับ
ก็คือก่อนหน้านี้ทางข่าวใส่ไข่ก็นำเสนอให้ดู
เขาก็พาสุนัขไปในหลายที่นะ
ไปร้านกระโปรงกาแฟก็ไปกิน
คือจริงเนี่ยมันมีร้านสำหรับ หมาเนี่ย
เข้าไปได้หรือว่าสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้เขามีนะ

วิ่งเข้าออกในร้านอะไรทำอะไรทำคุณอ้อยควรจะศึกษาตรงนี้
แล้วก็จัดการซะ ไม่ใช่แบบว่าไปได้ทุกร้าน แต่ ตอนนี้
เรียบร้อยแล้วนะครับคือและแน่นอนนะฮะว่า
ทางเซเว่นเขาไม่ให้เข้าไปอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวสุนัขไป
เลียไส้กงไส้กรอกหรือเลียของอะไรต่างนานา

นั่นไงแบบเออฟุตลงฟุตลอนแล้วเราไปหยิบมากินอะไรอย่างเงี้ย
ยุ่งเลย เพราะเราก็ไม่รู้นะคือหมาคุณก็อาจจะ ใช่

เขาใช้คำว่าแปลงฟันแล้วคำว่าสีฟันนี่สมัยแบบ

ต้องใช้ต้องใช้กิ่งคอย

ไปที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะวันนี้
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก

ของโรคติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือสบคนะคะ
ก็แถลงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของประเทศไทยในวันนี้

ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ทำให้ยอดรวมผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันสามสิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยสิบ ราย
รวมเสียชีวิต ห้าสิบหก รายค่ะ
ทางด้านในแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยถึงกรณีที่ว่า
มีหลายคนถามว่าทำไมห้างสรรพสินค้าเปิดได้
แต่โรงเรียนเปิดไม่ได้
ซึ่งนายแพทย์ทวีสินก็บอกว่าสองประเด็นดังกล่าวมันแตกต่างกัน
เนื่องจากว่าห้างสรรพสินค้าสำหรับคนที่มีกิจการ
แล้วก็กิจกรรมเนี่ยหรือคนที่จะต้องเข้าไปจับจ่ายซื้อของ
แต่เรื่องของการศึกษานั้นเป็นกลุ่มเด็กนักเรียนค่ะ
ที่มีความเปราะบางมีความเสี่ยง
นิสัยของเด็กเนี่ยเขาจะชอบเล่นแล้วก็สัมผัสกัน
บางคนมีโรคประจำตัวมีการติดเชื้อได้บ่อย
อย่างเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่
โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนแบบนี้เนี่ย

ก็มีโอกาสที่เด็กจะคลุกคลีกัน

แล้วก็เด็กเนี่ยอาจจะนำเชื้อกลับไปติดผู้ใหญ่ที่บ้าน
ทำให้เกิดการระบาดของโควิดสิบเก้าได้อีก

คณะกรรมการวิชาการศึกษากันมาอย่างดีแล้ว
รวมถึงชุดข้อมูลจากต่างประเทศ
ก็ถูกนำมาศึกษาทั้งหมดด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
ดังนั้นจุดที่มีความเสี่ยงนะ
วันนี้อาจจะต้องมีการชะลอการเปิดไปก่อน

เกิดขึ้นได้ทุกจุดการเรียนออนไลน์
แต่หลายคนก็ถามอีกแล้วเรียนออนไลน์

แล้วจะยังไงล่ะอะไรอย่างนี้นะคะ

เพราะว่าบางทีผู้ปกครองก็ต้องออกไปทำงาน
เอาเด็กอยู่บ้านแล้วเด็กจะเรียนออนไลน์ยังไง
มันเกิดคำถามในเรื่องนี้เยอะมากทีเดียว

ก็ยังไงสู้กันไปก่อน
ก็กำลังหาทางเรียกว่ากำลังหาทาง

นี้ก็ต้องเรียนออนไลน์นะครับ
แต่ก็แน่นอนว่ามีประชาชนเขาก็จะบ่นกันหน่อย
ก็ประมาณว่าคือมีไปแบ่งเป็นสองอย่าง
คือหนึ่งเนี่ยเรียนออนไลน์กับสองเรียนออนแอร์
เรียน on air คือเรียนผ่านทางโทรทัศน์ นะฮะ ฮะ
ทีนี้ออนไลน์เนี่ยแน่นอนครับว่าเขาก็
ที่เขาพูดกันมานะทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออแบบ
ถ้าเกิดคนไม่ได้แบบมีสตุ้งสตังค์
ไปจ่ายค่าอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซื้อบอกให้ดูทางทีวีเอา

ก็ยังมีคนบอกว่าลูกฉันไม่ได้มีแค่คนเดียว
ฉันมีลูกสี่คนเรียนคนละชั้น

อ่าบางคนอยู่ปหนึ่งปสองปสามปสี่อะสมมุตินะนะหนึ่งสองสามสี่
ปรากฏว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็บอกบอกว่า

เสร็จแล้วเขามีเรียนให้ปสองเรียน
เสร็จปุ๊บรีรันอีกปสามก็มาเรียน
เสร็จแล้วก็ปสี่มาเรียน

แต่ชาวบ้านถามกลับมาเลยครับ

ค่าไฟล่ะจ๊ะคือแพงระยิบขนาดนั้น
ใช่หลายคนอาจจะบอกค่าเทอมล่ะคะ

ดังนั้นเราก็ต้องมีเรื่องของค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต

สำคัญคืออันนี้คือเราพูดถึงในมุมของคนที่อยู่ต่างจังหวัด

ที่สำคัญเนี่ยทุกวันนี้คือบางทีคุณแม่คุณพ่อเองก็อาจจะลำบาก
ในการที่แบบเขาอาจจะต้องออกไป ทำนา ทำไร่ทำอะไรก็แล้ว ทำ งาน
แต่เนี่ยนะฮะคืออาจจะไม่มีเวลาดูแลลูก
แต่ก็มีกรณีตัวอย่างเหมือนกันถูกไหมฮะ
ซึ่งน่ารักมาก อันนี้เขาก็เรียนออนไลน์ อ่า
คือ คุณคุณตานะฮะ

คุณทวดเนี่ยก็คือเขาเคยเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
แล้วเขาก็เกษียณอายุมานานมากนะฮะ
ก็อันนี้เราไปดูอันที่ก็มีคลิปมานะคะ
ของนางสาววนิชกมลกีรติจินดาอายุสามสิบหกปี
แม่ของเด็กชายชัยวลันอารามโรธนะคะ

พระนครศรีอยุธยาเราลองไปดูนะคะ
ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว อืม อืม
อันนี้ก็เป็นแบบว่าคุณทวดนะฮะกับคุณหลานก็เรียน
คือคุณหลานเนี่ยเขาเรียนออนไลน์อยู่นะฮะ

ช่วงเช้าเราก็เปิดทีวีออนไลน์ไว้อย่างนี้
และเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นวิชากิจกรรมเข้าจังหวะ
เด็กเขาต้องเรียนรู้วิธีการเข้าจังหวะ

ตอนนี้เนี่ยใน ออนไลน์เนี่ยคุณครูเขาก็บอกว่า
เราจะทำกิจกรรมเข้าจังหวะแบบนี้
จะต้องหาคู่ นะให้มีคู่อืม
ตอนนี้เนี่ยคุณลูกเนี่ยเขาก็อยู่คนเดียว

คุณตาก็เลยบอกคุณทวดก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้

คุณทวดก็เลยลุกขึ้นมาเป็นคู่นะฮะ

ก็เลยถ่ายคลิปเนี่ยสั้นโดยที่คุณทวดเนี่ย
คุณสุโขอายุเก้าสิบปีแล้วนะ
เขาก็บอกว่าอายุเยอะมากเลย

เกษียณอายุมาแล้วเนี่ยนะนานมากเลยทีเดียวนะคะ
ตอนช่วงเช้าก็เลยนั่งอยู่กับเหรน
นั่งดูทีวีในการเรียนการสอนเนี่ย

ตอนนี้พอมีกิจกรรมเข้าจังหวะหาคู่กัน
คุณตาก็เลยแบบอะจัดการเป็นคู่ให้ก็แล้วกัน
ก็เลยเป็นคลิปวีดีโอน่ารักในลักษณะแบบนี้
โดยที่คุณตาก็ยอมที่จะลุกขึ้นมา
แล้วก็เป็นคู่กับหลาน
แล้วก็เต้นตามจังหวะที่ครูใน ทีวีเนี่ยนะคะ

ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ารักมากเลยทีเดียว
ปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวเนอะ คุณ อะนะนะ ก็เป็นสิ่ง
คุณทวดก็ได้ออกกำลังกายไปพร้อมกันด้วย

ก็เนาะคือถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ก็น่ารักก็

แต่ตอนนี้มันจะไม่มีแบบทุกบ้านจะมีคุณทวดอยู่
หรือว่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

ทางกระทรวงสาธิการเขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้เรียนตลอดไป

มันเป็นระบบที่กำลังทดลองแล้วก็เตรียมความพร้อม
แน่นอนครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าบางโรงเรียนต่อไป
อีกสามเดือนโรงเรียนเปิดแล้วหนึ่งกรกฎาคม
เด็กนักเรียนก็ไปเรียนกันนู่นนี่นู่นนั่น
เสร็จมีสักโรงเรียนหนึ่งหรือสองโรงเรียน
บังเอิญว่าไปเจอเด็กเป็นครูเป็นหรือใครก็ตาม

เขาต้องหยุดเรียน สิบสี่วันเหมือนกัน หยุดเลยนะ
เพื่อที่จะให้เด็กที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนั้นกักตัวเหมือนกัน

เด็กเหล่านั้นต้องเรียนในทีวีหรือออนไลน์
เขาก็เลยเตรียมความพร้อมอันนี้เอาไว้ให้
ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเรียนไปตลอดชีวิตนะฮะ
แต่ทีนี้แน่นอนว่ามันก็ต้องพร้อมจริงสำหรับการที่จะสอน

เพราะทุกวันนี้เด็กนักเรียนเองไปเรียนหนังสือแน่นอนว่า
เวลาคุยกับครูก็ไม่ได้เข้าใจบางเรื่องถูกไหมฮะ
บางทีเขียนหนังสือเขียนผิดครูอ่านอธิบายอะไรมาก็ยังไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นถ้าเหลือเรียนกันต่อตัวมีสิทธิ์ถาม ถูกไหมฮะ
แต่ว่าพอมาเรียนในทีวีเนี่ยถามใครไม่ได้
แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะเป็นแค่ระยะเดียวแค่สิบสี่วันที่เขาว่าไป
แล้วหลังจากนั้นก็คือไปเรียนต่อที่โรงเรียน
คือจริงโรงเรียนมันก็ยังต้องมีเหมือนเดิม

ช่วงระหว่างอย่างนี้นะมันมีวิกฤตแบบนี้

เขาไม่มีที่จะดูตังค์ไม่มีซื้อกินข้าวไม่มีกล่องเอาที่ไหน

นะฮะจะได้เรียนได้แบบทั่วถึงกัน
แล้วอย่าง แต่ยืนยันคือยังไม่มีการเก็บคะแนนใช่ไหมคะ

ตอนนี้นะไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ต้องน่ากลัวหรอก

และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าเปิดโรงเรียนเนี่ย
ก่อนหน้าที่จะเปิดโรงเรียนเขาจะต้องเตรียมการพร้อมมากเลยนะ
จากการที่จะให้นักเรียนไปโรงเรียนได้ด้วยความปลอดภัย
โรงเรียนจะต้องทำยังไงที่จะให้นักเรียนไม่มีการได้ไปติดเชื้อกัน
ก็ต้องมีการแบบว่าเหมือนอย่างจีนเนี่ยโอ้โหวุ่นวายมากเลย
แต่เราพร้อมที่จะทำในลักษณะแบบนั้นไหม
เพราะโรงเรียนหนึ่งนักเรียนตั้งกี่คน

ในบ้านเราก็ต้องเตรียมการพร้อม
แต่ถ้าเกิดว่าจะให้พร้อมจริงก็อย่างที่บอกแหละครับ
ก็คือบางทีไปเปิดดูช่องทีวีธรรมดามันดูไม่ได้ไง
ก็ต้องเอาเป็นแบบกล่องดิจิทัลหรืออะไรอย่างนี้
ไปให้เขาให้เขาทั่วถึงไหม
จะได้แบบมีช่องทางในการเรียนการสอนการดูอะไรอย่างนี้
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไปดูเจ้าของห้องช็อกนะฮะ
ด้วยภาษาที่ไม่รู้จัก ไปดูนี่ครับ ลองฟังเสียงหน่อยสิ

นี่เสียงเหรอ เสียงมันเป็นอย่างเงี้ยเลย
อ่า เรียกว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่นักเสี่ยงโชคนะครับ
คุณผู้ชมครับ รวม้ ถึงผู้ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับความลี้ลับทั่วประเทศ โอ
หลังจากที่นายอ่องเซอร์มิน นะฮะเขาเผย
อ๋อนี่เป็นภาพของเมียนมานะ โดยคลิปวิดีโอเนี่ยนะ อืม
เกิดขึ้นในห้องหัวหน้าคนงานร้านชานะฮะยูนิซันที่เมืองมันเดเล
ทางภาคเหนือของเมียนมาเขานะครับ ซึ่งเป็นร้านขายชาชื่อดังสาขา

เมื่อมีงูเนี่ยไม่ทราบชนิดความยาวประมาณตัวละสองเมตรกว่านะฮะ

การพลอดรักของครูของงูครั้งนี้เนี่ยนะฮะ

เพราะมีเสียงคล้ายกับชายหญิงคุยกันเป็นภาษาแปลกที่ไม่เคยได้ยิน

ปรากฏว่าเจ้าของร้านกับชาวบ้านชาวช่อง
เขาเลยปีนแอบดูตลกตกตะลึงนะฮะ
เห็นงูสองตัวเนี่ยกำลังพลอดรักกันอยู่บนเตียง

แล้วเผื่อว่าไปบอกคนอื่นแล้วคนไม่เชื่อ

ต่างกับทางผู้คนรวมถึงร้านค้านะฮะ

เมื่อกี้ใช่ไหม เนี่ยเหรอ?
เนี่ย เนี่ยเหรอฟิตฟิตเนี่ย ไม่มัน เดี๋ยวกลัว

ไหนอะ เป็นเสียงแบบอย่างเงี้ยเนอะ

มีแม่เบี้ยแล้วไหม ดูไม่เป็นอะ ใช่

เป็นแบบ อุ้ยตากลัวมาก
นี่นี่มันจะพังอย่างนี้อันนี้ก็คือสืบพันธุ์กันอยู่
ที่เสียงพูดพูดอยู่นั้นเป็นเสียงคนใช่ไหม คนบ้าเหรอ
เฮ้ยถ้างูพูดได้ขนาดนี้ขำแล้ว
ก็เห็นในนี้บอกว่าเสียงเหมือนผู้ชายผู้หญิง

ถ้ามุติว่าเสียงเป็นอย่างนี้ฉันโอ้โหขำเลยอะ

เทพเทิบอะไรเราจะบ้าเหรอ
แล้วเขาจะมาขอโทษแล้วเขาจะมาผสมพันธ์กับบนเตียงได้ไงคุณแม่
ถ้าเป็นงูก็เป็นดินบนต้นไม้อะไรว่ากันไปสิคะ
ก็มันเข้ามาอยู่ในบ้านไง

บนเตียงเอาไว้ทำแบบกิจกรรมแบบนั้นนะแม่

ใช่ไหมเราก็เคยนำเสนอก็มีนะ
แต่บังเอิญนี่เข้ามาแบบว่าคู่ไงแล้วมาแบบว่าผสมพันธ์กันพอดี

มันจังหวะมันอยู่ตรงบนเตียงพอดีแล้วจะยังไง

มนุษย์บางทีก็เปลี่ยนฟิลไปข้างนอกเตียง
แต่งูเนี่ยเปลี่ยนจากข้างนอกเข้ามาบนเตียง

เบรกหน้านะครับเราจะให้ความรู้กับคุณผู้ชม
กรณีเจออุบัติเหตุอาหารติดคอ

แล้วหายใจไม่ออกแล้วบางคนเสียชีวิตนะครับแน่นอนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ
ช่วงที่แล้วพี่หนุ่มได้บอกไปนะคะเรื่องของ
มันเป็นอาการหนึ่งที่เรียกว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลย
หรือบางทีแทบจะไม่ได้มองเขาเลย
แต่แท้จริงแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
เพราะว่าในปัจจุบันนี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่
แล้วที่สำคัญจากสถิติการเสียชีวิตของอาการแบบนี้
มีมากกว่าถึงห้าพันคนขึ้นไปด้วยต่อปีนะ

เยอะมากนะคุณแม่ บางคนทานยา
ทาน ยาบางคนทานยาก็ติด ใช่

เหมือนเหมือนคุณสวรีไง ใช่

เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นอาการสำลัก
พอสำลักเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีอาการที่เรียกว่า

อากาศก็จะผ่านขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ได้

เกิดจากการแบบเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดบ้าง

เมื่อแบบนำสิ่งของเข้าปากโดยความอยากรู้

ถูกต้องไหมคะหรือว่าเกิดการสำลัก
ขณะที่ทานอาหารแบบเร็วมากเกินไป
กำลังทานทานอาหารอยู่อาจจะคุยบ้าง
บางทีอาจจะมีปัญหาในกรณีแบบนี้
ซึ่งจริงต้องบอกว่ามันเป็นเคส

นักร้องชื่อดังก็มีเหมือนกัน
ที่น้องเอย่าลูกสาวทานเยลลี่

อันนั้นมีอาการตัวแข็งตาเหลือก
แล้วล่าสุดที่เกิดขึ้นอีกก็คือกับ
ยุพินเลาหพงษ์ชนะ คุณแม่ของพิธีกรคนดังอย่างพี่ป๊อปวราวุธเลาหพงษ์ชนะค่ะ ซึ่ง ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ เสียชีวิตไปเลย
เสียงจากพี่ป๊อปด้วยนะคะ เชิญค่ะ สวัสดีครับ ผมป๊อปวราวุธเลาหพงษ์ชนะนะครับ
คุณแม่ผมนะครับจากไปด้วยการรับประทานอาหาร
แล้วเกิดสำลักอาหารขึ้นมา
ซึ่งแทนที่อาหารนะครับจะตกเข้าไปในหลอดอาหาร
แต่อาหารนั้นกลับตกเข้าไปในหลอดลม

เพียงแต่ท่านมีอายุมากแล้วแรงสำลักหรือแรงไอ
ท่านมีไม่มากพอหลอดลมจึงอุดตัน

ก็ทำให้ออกซิเจนไม่สามารถส่งเข้าไปเลี้ยงที่สมอง
หลังจากนั้นคุณแม่ก็เป็นลมหมดสติไป
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ชั่ววินาทีเท่านั้น
ซึ่งการปฐมพยาบาลจริงๆแล้วต้องรีบทำนะตั้งแต่ตอนนั้นเลย

จะขาดอากาศได้เพียงแค่ไม่เกิน สี่ นาทีเท่านั้น
ดังนั้นนะครับผมอยากให้เรื่องราวของคุณแม่ผม
เป็นอุทาหรณ์และเป็นวิทยาทานให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน
แล้วการทำปฐมพยาบาลเบื้องต้นนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก
เพราะทุกวินาทีมีค่าสำหรับชีวิตเราจริงๆครับ

นี่ก็เป็นสิ่งที่พี่ป๊อปได้บอกเอาไว้จริง
ว่าเพียงชั่ววินาทีไม่กี่นาทีแป๊บเดียวจริง
อย่างที่คุณแม่บอกไปบอกว่าถ้าสมมุติเรารู้วิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ในกรณีที่เราอยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยนะคะ

ซึ่งวันนี้เราก็จะมีคุณครูที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้เลย
จะมาสาธิตให้กับเราได้ดูด้วยนะคะ

เชิญครับ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ นี่นะคะ
ครูเอมมี่จะสาธิตให้กับเราว่า

มีแบบอาหารติดอยู่ในคอหรือเกิดสำลักขึ้นมา

อาการจะแจ้งก่อนว่าอาการที่เกิดขึ้นได้เนี่ยนะคะ

ครับ ก็คือการอุดกั้นแบบบางส่วนนะคะ ค่ะ
กับการอุดกั้นแบบสมบูรณ์แบบนะคะ
การอุดกั้นบางส่วนเนี่ยเราสามารถดูคนคนไข้เนี่ยค่ะอยู่ข้างๆได้
เราประเมินเขาให้การช่วยเหลือโดยการบอกให้เขามีสติ
อันดับแรกคนไข้ต้องมีสติด้วยเราก็ต้องมีสติด้วยนะ
ตั้งสติก่อนบอกคนไข้ให้ตั้งสติ
หายใจเข้าลึกๆ แล้วกั้นหายใจไว้ก่อน
อย่าเพิ่งหายใจออกนะคะแล้วหายใจเข้าซ้ำอีกที

ให้เขาไอเพื่อสิ่งอุดกั้นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปอุดตัน

โดยการโค้งตัวลงเล็กน้อย
คือให้หายใจเข้าไปก่อนเนี่ย กั้นไว้ ใช่ค่ะหายใจ กั้น
ให้คุณพิธีกรลองหายใจนะคะ หายใจลึกๆเข้า
แล้วก็หายใจเข้าอีกทีนึง
แล้วคราวนี้ไอเปล่งเสียงออกมาแต่
เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนอุดกั้นสมบูรณ์แบบกับไม่สมบูรณ์แบบ นี่ไง

คนไข้เนี่ยยังสามารถพูดได้หายใจได้
พูดได้แต่หายใจอาจจะมีเสียงหวีด
หวีดอาจจะเป็นเสียงที่เล็ดลอดออกมานะคะ
เพราะว่าเนื่องจากไอ้สิ่งอุดตันเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นคนไข้เขาจะยังรู้สึกตัว

อาจจะมีเสียงออกมาถ้ายังมีเปล่งเสียงออกมาแบบนั้น

เพราะฉะนั้นเรากระตุ้นให้คนไข้ไอออกมาเองนะคะ
ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามตบหลัง

บางคนเนี่ยพอติดปุ๊บตบเต็งตบตบตบไม่ได้เลยนะ
ใช่ค่ะยิ่งตบเนี่ยเศษอาหารจะยิ่งอุดกั้นลงไปลึกกว่านั้นอีก
ทำให้ไปอุดกั้นส่วนปลายทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนหนักมากขึ้น
อันนั้นก็เราจะช่วยยากแล้วแหละนะคะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งที่ห้ามเลยก็คือห้ามให้น้ำคนไข้ทาน

พอบางคนเนี่ยอาหารติดคอเรารีบส่งน้ำให้
เห็นในคลิปในอะไรอย่างนี้หลายครั้งนะคะ

เพื่อให้เศษอาหารเนี่ยมันลงไปลึกเรื่อยนะคะ
เพราะจริงแล้วการอุดกั้นเนี่ยมันเป็นการอุดกั้นส่วนบน

เพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้เรายังช่วยเหลือได้นะคะ ครับ

ช่วงนี้ยังส่วนมากเวลาเราเราเป็น
เนี่ยเราจะรู้สึก ไอจะอยู่บริเวณนี้ถูกต้องไหมคะ
มันจะรู้สึกตันหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะ
พอคนไข้หายใจไม่ได้ก็จะเริ่มหน้าเขียวหน้าแดง
อันนี้จะเริ่มเป็นภาวะที่สองก็คืออุดกั้นแบบสมบูรณ์แบบ

คนไข้เราสามารถสังเกตจากอาการเขาได้เลย
ก็คือคนไข้จะเอามือกำที่คอ

เขาเลยต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองนะคะ
คนไข้จะหน้าเขียวหน้าแดงอันนี้หน้าดำอยู่แล้ว
ไม่ต้องสงสัยแล้ว อ่าโอเค โอ้ให้แซวเองด้วยดูสิ
เมื่อเขาหายใจไม่ออกเขาจะไอเองไม่ได้ด้วย
เมื่อเขาไอเองไม่ได้เนี่ยเราสังเกตอาการแล้ว
หายใจไม่ออกทำอะไรเองไม่ได้

อย่างที่เบื้องต้นคุณท็อปใช่ไหมคะ

สมองอะค่ะขาดออกซิเจนได้ประมาณ สาม ไม่เกิน สี่ นาที
ถ้านานกว่านี้คือเราอาจจะเสียเขาไปก็ได้
อย่ามองคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ

เพราะเราสามารถช่วยคนใกล้ตัวเราได้นะคะ
ถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นนะคะ ให้ประเมินคนไข้ก่อน
ก่อนอื่นก่อนเราจะช่วยเขาตัวเราต้องปลอดภัย
สถานบริเวณรอบด้านนะคะต้องปลอดภัย

เพราะว่าป้องกันถ้าคนไข้ล้มตัวลงเนี่ย
เรายังสามารถป้องกันเขาจากการบาดเจ็บอย่างอื่น

กรณีที่คนไข้ทำแบบนี้เราจะเข้าไปถามเขา
คุณคะ อาหารติดคอใช่ไหมคะ
ดิฉันฝึกอบรมมาขออนุญาตให้การช่วยเหลือนะคะ
จะแนะนำตัวเองก่อนบอกว่าจะช่วยเหลือเขา
หลังจากนั้นเข้าทางด้านหลังนะคะผู้ป่วย
ถ้าผู้ป่วยแยกขาอยู่แล้ว เราก็สามารถสอดขาได้ง่าย
แต่ถ้าสมมุติว่าคนไข้ไม่ได้แยกขาออกนะคะ
ให้พยายามสอดขาไปตรงกลาง ลักษณะแบบนี้นะคะ คนไข้ อืม

หลังจากนั้นหาจุดที่จะกดจุดที่จะกดนะคะ
เราใช้นิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยนะคะอยู่ที่สะดือ
ส่วนนิ้วโป้งนะคะจะอยู่ใต้ลิ้นปี่
ตรงจุดจุดที่เราจะกดเนี่ยค่ะ มันจะอยู่ใต้ลิ้นปี่
ไม่ใช่ลิ้นปี่นะคะใต้ลิ้นปี่เพราะฉะนั้น
เมื่อเราหาสดือและลิ้นปี่ได้แล้ว
ตรงส่วนที่เราจะกด กำมือเก็บนิ้วโป้งนะคะ
กำมือแล้วเก็บนิ้วโป้งหันด้านในเข้า
เอามือประกบกันไว้ บอกคนไข้ก้มศีรษะลงเล็กน้อยนะคะ

กดโดยสไลด์ขึ้นนะคะ ดันแล้วก็เฉียงขึ้นให้เป็น สี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้า องศาประมาณนั้นนะคะ อืม
ดันตัวลง กดห้าครั้ง อันนี้ครั้งแรกนะคะ โอ้

ถ้าสมมุติมันยังไม่ออกนะคะ ก็ทำให้ครบห้าครั้ง

แล้วให้เราเอี้ยวตัวดูว่ามีเศษอาหารออกมาไหม
ถ้ามีออกมาเนี่ยคนนี้เขาก็จะเริ่มจะเริ่มหายใจได้แล้ว
แต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่ออกมาเขาก็จะยังเป็นแบบนี้อยู่
เราก็จะมาทำเซตเดิม ห้า ครั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนเดิมนะคะ ห้าครั้ง

ครั้งที่สามถ้ามันยังไม่ออกมาคนไข้จะเริ่มหมดสติแล้ว อืม
เพราะว่าภาวะพร่องออกซิเจนของเขาเกิดขึ้นแล้ว
มือเขาสังเกตได้ง่ายๆนะคะ เมื่อคนหมดสติ
ร่างกายเขาจะ lost control แล้ว อ่ามือ
แขนเขาก็จะทิ้งตัวในลักษณะนี้
ให้เราล็อกแบบนี้นะคะให้ดูอีกที

แขนตอนแรกเราอยู่ในลักษณะนี้ใช่ไหมคะ

รับน้ำหนักเขาแบบนี้นะคะ
ขาข้างที่เราถนัดเนี่ย ประคองไว้ ประคองไว้
แต่ข้อห้ามอย่าสอดขาไปมากเกินไป
เพราะกระดูกขาเราหักได้เช่นกัน อืม
ถอย step ตัวเองออกมาและให้สันหลังของผู้ป่วย
อยู่บริเวณขาหน้าของเรานะคะ แล้วค่อยๆวางลง

ระวังเรื่องศีรษะของคนไข้นะคะ

แล้วหลังจากนั้น ให้ทำการโทร
แจ้งนะคะ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
กด speaker ในกรณีที่อยู่คนเดียว ไปก่อน

ถ้ามีคนอยู่แถวนั้นให้ขอความช่วยเหลือทันที
แล้วแจ้งให้เขาโทรหนึ่งหกหกเก้าระบุเลยค่ะ
เวลาเราจะไหว้วานใครอย่างสมมุติ

คนไทยพอหลายคนปุ๊บไม่รู้จะเป็นใคร
โทรพร้อมกันหรืออะไรแบบนี้ระบุไปเลย
พี่คะรบกวนโทร หนึ่งหกหกเก้า นะคะ

เกิดจากภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจ
ผู้ชายหนึ่งรายนะคะบอกเขาให้ละเอียด
ที่ไหนเมื่อไหร่กี่ลายเ กิดจากสถานการณ์อะไรนะคะ ค่ะ ครับ
ส่วนคนนี้ไม่ได้โทรแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ประเมินคนไข้ไปด้วยเรื่อยๆนะคะ

จริงแล้วไม่ยากที่จะเรียนรู้ค่ะ

ได้ไหมคือคุณผู้ชมจะได้จะได้เห็นกันเนอะ
อนุญาตเอาเท้าไปด้านนู้นก็ได้ค่ะ
ตาหนูก็ได้เดี๋ยวหนูหันหลังให้พี่ม้า

มุมนี้เห็นชัดไหมโอเคอย่างเงี้ยชัดกว่า อย่างนี้ดีกว่า

เมื่อสักครู่นะคะจุดที่กด

อันนั้นอยู่บริเวณใต้ลิ้นปี่
ระหว่างลิ้นปี่กับสะดือนะคะ ก็คือช่วงบริเวณนี้
อันนั้นคือกดเพื่อช่วยเพิ่มแรงดันนะคะ
ให้เศษอาหารที่อุดกั้นเนี่ยมันหลุดออกมา
เราจะทำในจุดที่ต่างกันออกไปนะคะ
จุดที่เราจะกดก็คือบริเวณกระดูกกลางหน้าอกนะคะ
บริเวณ sternum ก็คือเหนือลิ้นปีกขึ้นมานะคะ
เราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนมันคือลิ้นปี่
ลองคลำซี่โครงของท่านดูนะคะทั้งสองข้าง
ซี่โครงตรงกระบังลมเนี่ยค่ะ พอคลำขึ้นมาเนี่ยมันจะมีจุดนัดพบ ค่ะ
นี่จำง่ายมากเลยสำหรับประชาชน
พอมันจุดนัดพบวางสองนิ้วไว้

วางสองนิ้วไว้เหนือจุดที่จะกด

เราวางสองนิ้วไว้ หลังจากนั้น ส้นมือ ไปจับนิดนึงนะ ตรง
เนี่ยค่ะพี่อันนี้ซี่โครง ขึ้นมา อ่า
แล้วลิ้นปี่อยู่ตรงไหนเนี่ย นี่ค่ะ อยู่ข้างล่าง

เบลอเลย พี่จะกดแรงเลยนะหัก

แล้วก็เหนือสองนิ้วนี่นะคะเหนือสองนิ้ว
บริเวณตรงนี้คือกระดูกสเตอร์นัมที่เราจะกดลงไป อ่าโอเค
ถ้าคนไข้มีพระเหวี่ยงไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะคะ

หลังจากนั้นวางส้นมือส้นมือนะคะ
บริเวณเหนือสองนิ้ว

ตัวอยู่ในลักษณะตรงแขนต้องตั้งฉาก เก้าสิบ องศานะคะ
แล้วกดไปอย่างสม่ำเสมอร้องเพลงสุขกันเถอะเราก็ได้ค่ะ
กดตามจังหวะ หนึ่ง สอง และ สาม และ สี่

จะบอกว่า สามสิบ ครั้งแล้วเป่าปากสองครั้งก็คือการช่วยหายใจสองครั้ง
แต่ในกรณีที่เป็นประชาชนทั่วไปนะคะ
แนะนำให้กดหน้าอกอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสองนาที
แต่ถ้าเราเหนื่อยเรากดไม่ไหวก็พอ
หรือว่าถ้ามีคนอยู่บริเวณนั้นให้เขามาเปลี่ยนกับเรา
ถ้าเขากดไม่เป็นไม่เป็นไรเราบอกเขาได้นะคะ
ว่ากดตรงนี้นะกดเท่านี้นะเดี๋ยวเราช่วยนับ

แล้วเกิดมันติดคอตัวเองขึ้นมาแล้วอยู่คนเดียวทำไงอะ เออ ทำยังไงฮะอยู่ คนเดียว ได้ค่ะ กรณีนี้ ขออุปกรณ์ ขอบคุณค่ะเอออยู่คนเดียวต
อดเลยอยู่ๆติดคอตาย เออ หัวเราะ ปึ๊บ กรณีที่อยู่คนเดียว ดูหนังตลกไปกินข้าวไปขำติดคอ หาวัตถุนะคะที่เป็นมุมลักษณะคล้ายๆ แบบนี้นะคะ เป็นมุมย้ำนะคะว่าเป็นส่วนโค้ง และก็มีผนังยึดติด

มันไม่อยู่หรอกนี่มันมีล้อระวังนะลูก
มันมีล้อสิเดี๋ยวมันจะยิ่งหนัก

โอเค สมมุตินี่นะคะ ด้านนี้เป็นกำแพง
ให้เราหันวัตถุเข้าพยายามมีสติก่อนนะคะ
ให้กระแทกส่วนส่วนที่หนูบอกเมื่อสักครู่เนี่ย ค่ะ อ่าอ่าคือตรง นี้

ค่ะต่ำกว่าลิ้นปี่เหนือ สะดือ ต่ำกว่าลิ้นปี่
เราก็กดช่วงนี้ลงไปจับฐานเก้าอี้ให้มั่นคง

กระแทกจังหวะมันจะหลุดออกมาเพราะอย่างน้อยตอนขั้นตอนนี้เจ็บไหม
ถามว่าเจ็บไหมเจ็บค่ะต้องเจ็บอยู่แล้วแต่ดีกว่าตายไหมคะ แน่นอน
อยู่คนเดียวอย่างน้อยเรายังยื้อเวลาให้ตัวเราเองได้
ถ้าเศษอาหารหลุดออกมาคือเรารอด
แล้วหลังจากนั้นก็แนะนำให้ไปพบแพทย์
เพราะว่าขั้นตอนที่เราช่วยเหลือตัวเองหรือว่าถูกช่วยเหลือเนี่ย
ไม่รู้ว่าส่วนไหนในร่างกายหรืออวัยวะเนี่ยบาดเจ็บไปบ้าง

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นให้ไปปรึกษาแพทย์หลังจากนั้นด้วยค่ะ
โอเค เออจะสบายใจแล้ว นั่นน่ะสิ

อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะฮะ แล้วก็ดีมากๆเลย ใช่
เพราะว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้โดยที่เราอาจไม่ได้คาดคิด
คิดดูสิขนาด นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันแท้ ไม่กี่นาทีเองเนาะ
ยังตายต่อหน้าต่อตาเลยเพราะอาหารติดหลอดลมอันนี้น่ากลัวมาก
นะวันนี้ขอบคุณคุณเอมมี่กับคุณอั๋นมากๆ ขอบคุณมากครับ
ครับ นะฮะแล้วก็ขอบคุณกลุ่มอาสาใจถึงใจด้วย เรานะคะ
ถูกต้องช่วงหน้า ช่วงหน้าหนุ่มต้นออกมาเปิดใจแล้วนะ
ต้นที่เป็นแฟนกับแต้วแล้วก็เลิกลากันไปแล้ว
หลังจากที่เลิกลาต้นก็เลยมาเปิดใจกันสักครู่ค่ะ
ช่วงที่แล้วสาระล้วนๆช่วงนี้เริ่มสาระแน่กันหน่อย
แต่ว่า เชิญครับคุณนะฮะเป็นช่วงทัวร์ลงของคุณนะฮะ

เราไปสาระแน่เรื่องดีกันก่อนนะฮะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ยังมีการช่วยเหลือสังคมนะคะ
ร่วมบริจาคเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้เข้ากับโครงการนะคะสู้วิกฤตให้น้องอิ่มคนละมือเพื่อมื้อน้องนะฮะ
เพื่อที่จะส่งมอบให้เด็กนักเรียนยากจนพิเศษนะในช่วงที่มีการเปิดเทอมเนี่ยต้องเลื่อนออกไปใช่ไหม

ดังนั้นเนี่ยก็มีดรไกรยศภัทราวาสนี่นะครับเป็นผู้ รองผู้จัดการกองทุนเนี่ย
เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาก็คือกส กสศเนี่ยนะฮะ เป็นผู้รับมอบ นะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยโครงการสู้วิกฤตให้น้องอิ่มคนละมือเพื่อมือน้อง
เป็นโครงการที่ได้จัดขึ้นเพื่อที่จะเชิญชวนเนี่ยนะคะทุกภาคส่วนนะฮะ
ได้ช่วยเหลือเด็กนะคะนักเรียนยากจนพิเศษเนี่ยนะคะที่กำลังขาดแคลนอาหารในภาวะที่ ปิดเทอมเนี่ยนะคะ
ต้องเลื่อนยาวไปเลยเนี่ยนะคะซึ่งก่อนนี้นี่นะคะเขาก็ได้ทยอยส่งมอบเงินช่วยเหลือเด็กๆเนี่ยนะคะ
ทางกศศเนี่ยเขาก็ช่วยนะฮะให้เด็กคนละหกร้อยบาทอยู่แล้วนะ สำหรับค่าอาหารเบื้องต้น อืม
แล้วก็ยังจะมีโรงเรียนทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ โรงเรียนนะคะ
หรือว่าคิดเป็นจำนวนเด็กทั้งหมดเนี่ยคือ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ก็ได้มีการช่วยเหลือไปแล้วเนี่ยนะคะ
คนละหกร้อยบาทตอนนี้เนี่ยพี่ตูนก็เลยมอบให้อีกหนึ่งล้านก็เป็นการสนับสนุนยาวกันไปอีกเลย
ก็เป็นสิ่งที่ดีพี่ตูนนี่ก็นะช่วยเหลือสังคมตลอดเวลาน่ารักมากเลย
อ้าวอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณต้นอาจ อันนี้ล่ะสาระแน่
เล่า ให้ฟังเฉยๆคุณผู้ชมเปิดใจครั้งแรกนะคะหลังจากที่ปิดฉากรักกับคุณแต้วณฐพรมาสิบสี่ปีที่ผ่านมานี่นะคะแน่นอน
ก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังคงเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็คือเป็นพี่เป็นน้องที่หวังดีต่อกัน
ล่าสุดคุณต้นเปิดเผยถึงมรสุมชีวิตที่ผ่านมาบอกว่าปัญหาที่เข้ามาหลักๆเขามองว่าถ้าคนเรามีสติมากพอในการที่จะคิดไตร่ตรองให้ดี
ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรปัญหามันคืออะไรจะทำให้เราสามารถโฟกัสและมองเห็นจุดตรงนั้นได้ทุกอย่างมีทางออก
เพียงแต่ว่าเราจะใช้สติของเราในการควบคุมแก้ปัญหาตรงนั้นได้อย่างไรมากกว่าคุณต้นบอกแบบนี้
แต่ผมว่านักข่าวที่ไปสัมภาษณ์เขาน่าจะตั้งคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณแต้วหรอก
แต่ในสิ่งที่คุณต้นเขาตอบออกมามันเป็นในมุมของการตอบคำถามที่เป็นคำถามนั้น
แต่พอเขาตอบไปปุ๊บเนี่ยสื่อนั่นแหละมาตีความเอาเองว่าเขาพูดอันนี้หมายถึงคุณแต้วหรือเปล่า

อันนี้เขาไม่ได้ถามแบบนั้นอาจจะถามว่ากรณีของแบบเออชีวิตของคุณเป็นยังไง
ตอนนี้เวลาเจอประสบปัญหาหนักคุณเป็นยังไงเขาก็จะตอบ เออเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ ใช่
แต่ก็เอามาผูกว่าเป็นเรื่องแต้วเนี่ยทำให้ประเด็นมันเกิดอีก
ซึ่งจริงแล้วเวลาผมว่าอะไรแบบนี้ผมว่าบางทีมันต้องชัดไง
ถามชัดๆไปเลยว่า น้องแต้วแบบห่างกันไปแล้ว ชัดเจนแล้ว ตอนนี้อะยังไงต่อชีวิตเดินหน้าไปหรือยังไง ถามชัดตอบชัดๆ เป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไร
ใช่ไหมฮะแต่ว่านี่คือผมว่าไอ้การตั้งคำถามอันนี้คือผมฟังรู้แล้วเนี่ยผมเป็นคนสัมภาษณ์คน
เขาตอบเรื่องปัญหาที่คุณไปถามเขาอีกเรื่องหนึ่งว่า เวลาคุณเจอปัญหาหนักๆคุณทำยังไง
ใช่แต่สมมุติถ้าเกิดเราพูดว่าสำหรับน้องแต้วอย่างนี้มันก็ต้องตอบอีกแบบละ

ถูกต้องแต่ที่มันแย่ก็คือว่าดันเอามาตีประเด็นว่าสิ่งที่เขาตอบเนี่ย
คือเขาตอบเรื่องแต้วซึ่งมัน ไม่ใช่ไง เออ อืมอืม เออ
เวลาจะสาระก็ต้องสาระให้มันตรงประเด็นหน่อยนะ

เออ น้องต้นน่ารัก

เนอะ

อายุขนาดนี้ยังอีกยาวไกล
ใครข้างใหม่กับคุณแม่เหรอคะอียาวไกล อย่างฉันเนี่ยมันจบไปนานแล้ว อีนี่โอ้โหปูนนี้แล้ว
อย่าไปคิดเรื่องแบบนั้นแต่อายุประมาณอย่างเงี้ยโอ้ย
มันยังอีกเยอะใช่ไหมหนุ่มอย่างเราก็เจอมานะหลายอย่างแล้ว
เกี่ยวอะไรกับผมเนี่ย อย่านะวันนี้ไม่ได้เรายังไม่ได้คุย
นะเดี๋ยวก่อน เอา ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อะไร ไม่ คุยแล้ว
สภามวยโลกนะฮะ ดับเบิลยู บี ซี ส่งหนังสือแสดงความยินดีนะฮะ
กับทางคุณแมททิวดีนพิธีกรนักแสดงชื่อดังนะฮะ
ซึ่งอยู่ในแวดวงกีฬามวยแล้วก็มวยไทยนะครับซึ่งได้รับรางวัลด้านมนุษยธรรมจากสภามวยโลก
คุณผู้ชมครับซึ่งทางสภามวยโลกเองเนี่ยนะฮะเขาระบุนะครับว่า
ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกเนี่ยนะครับ ที่ประเทศไทยเองก็มีเรื่องราวที่ต้องน่าอบอุ่นแล้วก็จบลงด้วยดีนะฮะ
เมื่อสองสามีภรรยาฮะคุณแมททิวกับคุณลิเดียเนี่ยนะครับ
ซึ่งตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะเมื่อเดือนมีนาคม
แล้วก็ใช้เวลานะครับรักษาอยู่ร่วมเดือนนะฮะกว่าจะหายเป็นปกติ
โดยทางสภามวยโลกเนี่ยขอชื่นชมทั้งคู่นะครับ
กระจายข่าวแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคในครั้งนี้นะฮะตามโซเชียลมีเดีย
ที่มีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับ
ทำให้สังคมนั้นเกิดความตื่นตัวแล้วก็ชื่นชมนะฮะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิชัยเตชะสาธิต
ผู้เชี่ยวชาญอารยศาสตร์อายุราศาสตร์ขอโทษนะฮะ

อายุรศาสตร์นะฮะโรคติดเชื้อของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
แล้วก็ทีมแพทย์นะฮะที่ดูแลให้การรักษาผู้ป่วยโควิด
หลากหลายเชื้อชาติจนกระทั่งหายเป็นปกตินะครับ
เนี่ยนะฮะ อืม แต่เพราะพี่เดียพี่แมทธิวทำให้ทุกคนตื่นตัวนะเว้ยเอาจริงๆ ใช่
ตั้งแต่เซตเราเซตแรกที่ถูกกักตัวเนอะ

ไม่แต่ว่าทำให้รู้ข้อมูลรายละเอียดต่าง ทำให้
คนตื่นตัวไม่งั้นมันก็อาจจะมีคนไม่รู้อีกเยอะ

เขาก็อธิบายหมดว่าอาการเป็นยังไงอธิบายอัปเดตให้ฟังว่าอยู่ที่โรงพยาบาลเขาทำอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นข้อมูลที่เป็นความ ใช่ ทำให้ทุกคนตามติดทุกวันอะ
เอ้าช่วงหน้าค่ะคุณแอนทองผสมตบใคร

นั่นน่ะสิเดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ
อ้าวนะครับมาเรื่องของคุณแอนทองผสม
ตบรุ่นน้องในช่องฮะหลังได้รับมรดกเยอะกว่า
คือเป็นการเล่นเล่นกันนะเป็นการเล่นเล่นกันนะฮะ

วงการบันเทิงไทยสำหรับสองซุปเปอร์สตาร์นะฮะ
คุณแอนธรรมสมกับทางคุณเชอรี่เข็มอับสอน
นานครับไปปะกันสักทีนึง

อยู่ในเวลาปกติซึ่งสองคนนี้ไม่เคยเล่นละครด้วยกันนะ
เนี่ยนะฮะอันนี้คือไปเจอกันที่ช่องสาม
คุณแอนเขาโพสต์คลิปฮาคู่กับทางเชอรี่
แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนจบนั้นจะพีคนะฮะ
โดยระบุแคปชั่นบอกว่ามาเซ็นรับมรดกที่ช่อง
สรุปนางได้มากกว่าขอสักทีเถอะ
คุณเชอรี่ก็ถึงกับเข้ามาแซวนะว่าเป็นตุเป็นตะนะคะ
เชอรี่โดนตบแต่ยิ้มสุดฤทธิ์

แต่เขาก็ไม่ค่อยได้เข้าช่องบ่อยนะเชอรี่อะ
สงสัยคงมีงานอะไรด้วยกันเนอะอืมดี

น่าจะมีละครด้วยกันนะ
อยากจะดูเหมือนกัน ก็อาจจะเอาคุณแม่มาเป็นแม่ของสองคนนี้

คุณแม่ได้อยู่ไปเล่นด้วยกันได้อะไรแบบนี้นะคะ หมดเวลากันแล้ววันนี้ หมดแล้วอะ โอเค เวลาหมดนะฮะ เดี๋ยวเราทิ้งท้ายไปดูภาพของ อลิน

แล้วก็ลาไปกับภาพของอลินอลันเลยนะครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป